ส่วนเรื่องที่เอามาให้ดูต่อจากนี้ไม่ได้มาชื่นชมแต่ฝากเตือนภัยกัน
เรื่องของขโมยขโจรที่มาขโมยต้นไม้เดี๋ยวนี้มันเริ่มเยอะจริงนะ
โอ้โหตายแล้วดิฉันจะใส่โซ่ล่ามต้นไม้ที่บ้านแล้วเนี่ย
น่ะสิทำไมถึงต้องมาทำอย่างนี้เหตุเกิดอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
พาไปนะครับบริเวณตรงนี้ครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะครับ
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ผู้ชายคนหนึ่งเขาขับมา
แล้วก็มาจอดหน้าเกสเฮาส์ตรงนี้จากนั้นก็เดินลงมาเลย
ตัวผู้หญิงเดินลงมา มาดึงต้นไม้ต้นหนึ่ง ออกจากกระถางของ ร้านแห่งนี้ โอ้โฮ
แล้วก็เดินขึ้นไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แล้วก็ขับขี่ออกไปเฉยเลย
หลังจากขโมยไปได้สักพักบอกเลยนะยังไม่ทันข้ามคืน อืม
มาอีกรอบนึงคนเดิมชุดเดิมเลยย้อนกลับมาขโมยต้นไม้ที่จุดเดิมอีกครั้ง
ครั้งนี้ดึงต้นไม้ติดมือไปอีกหนึ่งต้นก็คือคืนเดียวขโมยสองครั้งครั้งละต้น
โอ้โหแบบนี้เจ้าของเขาช้ำใจนะ แบบนี้โอ้โห ช้ำ
ก็เลยต้องไปถามเขาล่ะครับนางสาวสิริรัตน์ด้วงทรงเจ้าของเกสเฮาส์
เธอนะก็ตื่นมารดน้ำต้นไม้ตามปกติ
แต่ที่มันไม้ปกติคือต้นไม้เธอมันเสียหายแล้วก็มีบางต้นที่หายไป
เธอไปย้อนดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็เลยเจอ
โหหักเลย สองคนชายหญิงคู่นี้มาทำแบบนี้โอ้โหเห็นแล้วช้ำใจยิ่งนัก
คุณสิริรัตน์ก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
มีคนมาขโมยต้นไม้ไปครั้งหนึ่งแล้ว

เพราะว่าต้นไม้ที่ได้ไปมันไม่ได้มีราคาอะไรมากมาย
แต่มาครั้งนี้ล่าสุดของล่าสุดจริง
ไม่ไหวเพราะว่าเกิดเหตุถึงสองครั้งสองคราในคืนเดียว
เธอเลยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเอาไปทำไม
เออแล้วเธอก็เชื่อนะว่ามีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน
การถูกขโมยครั้งนี้น่าจะเป็นกับครั้งก่อนหน้านี้
ที่โดนขโมยไป เออคุณสิริรัตน์ก็เลยนำคลิปภาพวิดีโอเนี่ยนะฮะ น่าจะเป็นคนเดียวกัน
มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์เพราะต้องการจะเตือน
เตือนภัยหลายคนแล้วก็อยากจะฝากข้อความ
ยังผู้ก่อเหตุทั้งสองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะ
เอ้าแต่เธอก็ยังบอกนะว่าเธอไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
แล้วก็ยังไม่ได้ไปแจ้งความแต่ก็อยากจะรู้ว่า
สองคนเนี่ยมาก่อเหตุไปเพราะอะไรกันแน่
เพราะว่าต้นไม้ที่ได้ไปมันไม่ได้มีราคาอะไรมากมาย
เอาจริงมันเมื่อกี้ต้นที่ยังเหลืออยู่อะ
ก็ไม่ได้ถูกนะแต่มาดูต้นข้างที่ยังอยู่อะ
ก็หลายร้อยเนี่ยต้นนี้ก็หลายร้อยดิฉันว่า เอาไปแล้วไปปลูกต่อได้ไหมน้องใบตอง
เอาไปปลูกต่อได้แล้วก็ไปขายไง
คือเหมือนต้นไม้เดี๋ยวนี้เหมือนคุณเอาไปทำเป็นอาชีพได้ใช่ไหม
คุณเอาไปปลูกเอาไปชำแล้วมันออกแตกผลอะ
ก็เอาไปชำต่อไปขายต่อ
มันก็มีความเป็นไปได้ จะได้ไม่ต้องลงทุนอะไรอย่างงี้มั้งที่ฉันคิดนะ
แต่บอกแบบนี้บอกเลยนะว่าไอ้ที่จะไปขโมยต้นมงต้นไม้แบบนี้มันเป็นความผิดหมดนะ
ผมแนะนำเจ้าของร้านเลยนะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเลย
เกิดวันดีคืนดีโผล่มาอีกใช่ไหม
ทีนี้คุณตำรวจเขาได้ตามจับมาแล้วจะได้มีคดีรอไว้หลายคดี
จริงนะเอากล้องวงจรปิดโพสต์เลยเดี๋ยวนี้โพสต์ในโซเชียล
คือจริงมันอาจจะไม่ได้เห็นชัดแต่ว่ารูปภัณฑ์สันธาร
ว่าเราไปซื้อต้นไม้แล้วเราไปเจอคนขายแบบนี้
สันนิษฐานว่าเขาขโมยมาไง ใช่ไหมเราจะได้รู้ทันด้วยอะนะคุณผู้ชม ก็เป็นไปได้